ไม่ใช่แต่มันคือเดือยงูเหลือมครับ
ซึ่งจะมีเฉพาะงูตัวผู้ที่แก่แล้วเท่านั้น
เป็นของดีที่วิเศษในตัว
เดือยงูเหลือม

อายุเยอะตัวใหญ่อะไรแบบนั้นน่ะ
เขาบอกว่าเป็นของวิเศษที่หายาก

ไม่ใช่บอกว่าอยากได้เดื่อยงูทำไง

ไปล่ามันไปฆ่ามันอะไรอย่างนี้
ถือว่าเครื่องลางของขังนี้
มันจะไม่เสร็จจะไม่จะไม่ขลังอย่างที่ตั้งใจ
เขาบอกว่างูเหลือมที่แก่แล้วเท่านั้น

คือหากใครมีไว้ครอบครองถามว่ามันช่วยอะไร
ส่งเสริมในเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาบ

บอกเลยว่าจะขายดิบขายดีอย่างเหลือเชื่อ

ช่วยในเรื่องของเมตตามหานิยมด้วย
ช่วยดึงดูดคนที่เราปิ๊งหรือไม่ปิ๊ง

เขาบอกว่ามันเหมือนต้องคำสาป

แต่ใครจะเชื่อครับ
งูเหลือมที่เป็นตัวผู้

นอนอยู่เฉย ตัวเมียยังเลื้อยมาหา เออ อุ้ย
แบบนั้นไงคนเขารู้เขาเห็นเขาก็เลยเชื่อว่า
แบบนี้เสริมซีเน่แน่เลย
เห็นปุ๊บหลงปั๊บเห็นปั๊บหลงปุ๊บ โอ้ยหลังปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ เห็นปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ หลง หลังอะไรเราไม่ต้องรีบเล่น มีใครแย่งเลยวันนี้ เอางี้ขอขอบคุณคลิป

ต็อกนะที่ใช้ชื่อว่านนทยักษ์ด้วยนะครับเป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมมันจะปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บอะไรยังไงผมก็ไม่
รู้หรอกมันจริงหรือเปล่า คุณคุณคิดว่าเดือยงูจะอยู่ตรงไหนอะ เอ้ยผมกำลังคิดจินตนาการต่อนะมันมันอาจจะเป็นเอาพูดตรงๆนะอวัยวะสืบพันธุ์มันหรือเปล่า เออมันคล้ายๆเขาบอกว่าเดือยงูเนี่ยมันจะมีเฉพาะงูที่แก่ใช่ไหมแล้วมันจะโผล่ยาวออกมาสองข้างบริเวณสะดือตรงช่องขับถ่ายอะ เออซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้ผมก็แค่เดาอยู่นะส่วนใครที่รู้ก็บอกทีแล้วกันเอาจริงๆเพราะงูมันต้องมีอวัยวะสืบพันธุ์
มันไม่ใช่สุดับนะครับเลื้อยมาแล้วลืมหัวแล้วก็เปิดดูหน้าท้องมัน
ใช่ ใช่แต่เราก็ไม่เคยเห็น
แต่ก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อเกี่ยวกับอวัยวะบางส่วนของสัตว์ใช่ไหม
ที่เป็นเครื่องรางของขังวัตถุมงคลนะคะ